สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ ไข่ ไม่ ข่าว ใส่ไข่สด ให้เยอะ

เนี่ยพอลงจากมอไซค์ก็นั่งตรงนี้เลยทันที

เดี๋ยวระหว่างผมได้อ่านขอช่างมาตัดผมคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งนะ นะฮะ เอา

เรื่องของเก๋งผูกเชือกลากหมาไปกับถนนคุณผู้ชม
คนขับเนี่ยอ้างว่าจะไปฝังบอกว่าตายก่อนแล้ว

จากกรณีที่ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก นะครับสิริวัฒนาโจมศักดิ์ศรีนะครับ
ได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอรถเก๋งคันหนึ่งขับไปตามถนนนะครับ

ผูกเชือกคุณผู้ชมเห็นไหมฮะนั่นน่ะ

มีข้อความด้วยนะบอกจิตใจเนี่ยทำด้วยอะไร
ลากลูกหมาเป็นระยะทางกว่าสิบกิโลเมตร
จนเกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากเลย
รถเขียวอืออย่างนี้นะฮะ นี่

เขื่อนเชี่ยวหลานเนี่ยนะฮะก็ได้เห็นรถคันดังกล่าว

เห็นว่ามีสุนัขเนี่ยถูกผูกแล้วก็ลากไปตามถนน
ตัวเองก็เลยขับรถตามไป นางว่าอย่างนั้น คนนี้ ใช่ไหมพี่ เขาเขาบอกหนาตาย

ตาปิ้นปิ้นปิ้นปิ้นปิ้นแต่รถคันนี้ก็ไม่มีท่าว่าจะจอด
ก็ยังขับไปเรื่อยของเขาเรื่อยๆเนี่ยนะฮะมุ่งหน้าไปที่อำเภอพนมนะครับ
พอหลังจากนั้นเขาก็เลยเอาคลิปนี้ไปลง

พันตรวจเอกจำโนธแก้วขาวผู้กำกับสพบ้านบ้านตะขุน

บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะผู้ขับรถยนต์คนดังกล่าวเนี่ยคือนางน้ำฝนสุขอุ่น

จะตาย มันมี อาการป่วยอยู่อืม
แล้วก็แบบนอนซึมเศร้าสุดท้ายแล้วตาย
ปรากฏว่าพอหลังจากนั้นเนี่ยก็จะพาเจ้าสุนัขตัวนี้ไป หาที่ ฝัง ไป ฝังอื
แล้วเขาก็มีลูกสาวคนนี้ อายุสองขวบ

แต่พอลูกสาวขึ้นไปเนี่ยเขากลัวลูกสาวเขาเนี่ย

คือหมาตัวนี้ก็อย่างที่บอกอะไม่รู้เป็น ขอโทษนะเป็นอะไรตาย
เป็นสุนัขบ้าหรือเปล่าหรือว่าอาจจะมีเชื้อหรือเปล่า
เขายืนยันว่าตายไปแล้ว
แต่ว่าเขากลัวเอารถขึ้นรถไปเนี่ยเดี๋ยว ลูกสาวเขาจะไป จับมันจะติดเชื้อ

คิดว่าเอ๊ะแล้วคนที่โพสต์เฟซบุ๊กเนี่ย
หลังจากนั้นก็เลยมีการไปเรียกคนข้างบ้านมาสอบเลย
ปรากฏว่า คนข้างบ้านบอกมาเลยบอกว่าอ๋อหมาตัวเนี้ยตายแล้วล่ะ
น่าจะเพราะว่าตายแน่นอนเพราะว่าเมื่อสามสี่วันก่อนก็เห็นหมาตัวนี้
นอนประงาบประงาบประงาบอยู่ในบ้านเป็นป่วยอยู่ ใช่
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยหมาเนี่ยน่าจะตาย
ก็น่าจะเป็นอย่างที่ทางน้ำฝนเนี่ยเขา บอกมา เออว่าอย่างนั้น เจ้าของบอก
ก็เหมือนกับครั้งที่แล้วข่าวที่แบบดังเหลือเกินที่คุณลุงเอาขับลากใส่รถกระบะ
ปรากฏว่าหมาไอ้คุณตาเลยล่ะไม่ใช่คุณลุง
ยกหมาไม่ไหว เขายกหมาไม่ไหวเขาบอกว่าเนี่ยหมาคน
คนเอามาเลี้ยงแล้ว ก็ตายอย่างเงี้ย อ่า ทีนี้มันก็เลยมีสองมุม
บางมุมเขาก็จะไม่เชื่อว่าหมาตายแล้วก็ต้องพิสูจน์กันต่อไปนะฮะ
แต่ก็มีคนมายืนยันว่าหมาตายจริงๆ เป็นคนข้างบ้าน ก็ ต้องถามคน ข้างบ้าน
แต่คนที่ที่ขับรถแล้วก็ถ่ายคลิปไปเนี่ยเขาก็บอกว่าเห็นหมาดิ้นดิ้น
คนก็มาตั้งความสังเกตว่าเป็นไปได้ว่าเวลาหมาวิ่ง
มันกระแทกกับพวกตะเข็บถนนหรือว่าเป็นคลื่นหรืออะไรอย่างเงี้ย
มันอาจจะได้ปับปับปับปับปับปับปับปับอะไรอย่างเงี้ยก็
ก็อาจจะไป ตีประเด็นว่าเออหมายังมี ชีวิตอยู่หรือเปล่า เข้าใจ

อีกหนึ่งเรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะตั้งแต่เมื่อวานคือ
ที่เขาบอกว่าครูบาบุญชุ่มเนี่ยจะละสังขารแล้วล่ะ
ในอีกไม่ นานนี้ ฮะ ท่านว่าอย่างนั้น ท่านกำหนดตัวท่านท่านเหมือนแบบว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ที่จะรู้วันวันวันที่ท่านจะ ไปทำไมไวล่ะ ท่าน ก็ยังไม่เท่าไหร่เลยนะ อืม ไม่ท่านว่าอย่าง นั้นท่าน กำหนดตัวท่าน โอเค
เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอนเรืองเมืองพงที่จังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมาเนี่ย
ท่าน มีชื่อเสียงแล้วคนเริ่มติดตามท่านเยอะขึ้น
จริงก็คือในตอนที่หมูป่า สิบสามหมูป่า ฮะ
กลายเป็นพระเกจิอาจารย์ที่คนไทยอยากเจอกันเลย
แต่ก่อนหน้านี้จริงแล้วเนี่ย พระเกจิอาจารย์องค์นี้
ท่านก็มีชื่อเสียงมามาตลอดนะพี่แต่แค่คนไทยแทบจะไม่มีโอกาสได้เจอท่าน
เพราะว่าท่านเองเนี่ย อยู่ปฏิบัติตลอดใช่ไหม
ท่านจะอยู่ที่พม่าซะส่วนใหญ่บางทีท่านก็จะอยู่ที่พม่า
หรือท่านจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ นะฮะท่านจะอยู่ที่พม่าหรือจะอยู่ที่แบบว่า
ประเทศพม่าส่วนใหญ่นั่นแหละแต่ ได้มีการประกาศว่าท่านจะ
ตอนนี้กำลังงงอยู่ว่าจะติดยังไงป๊ามช่วยหน่อย
โดยผู้สื่อ ข่าวเนี่ย ก็ได้พบลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดครูบาบุญชุ่ม ถือไว้ก่อนแล้วกัน
ที่ได้เปิดเผยว่าเป็นข่าวว่าพระครูบาเนี่ยจะประกาศละสังขาร
โดยข้อเท็จจริงแล้วหลังจากที่พระครูบาเนี่ยแสดงธรรมเสร็จ
ก็ไม่รู้จะเลขมันหลุด ท่านเนี่ย อะเล่าไปเล่าไป
หลังจากที่ท่านเนี่ยแสดงธรรมธรรมะเสร็จนะครับ
ท่านก็ได้กล่าวถึงเวลาที่ท่านจะละสังขารเมื่อไหร่
คือเอาง่ายท่านก็เทศนาปกตินั่นแหละ
จนมาถึงช่วงสุดท้ายท่านก็บอกว่าตัวท่านเองเนี่ย
จะละสังขารเมื่อไหร่และหลังจากที่ท่านละสังขารแล้ว
ให้ทำยังไงลูกศิษย์ของพระครูบาเนี่ย
ยังได้ระบุต่อว่าทุกครั้งไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่

ท่านก็จะพูดถึงความตายและการทำบุญ ตลอดแต่ว่า
ท่านใหญ่แล้วก็ยาวมากเลยเนาะ นะครับ

ให้ทำบุญเป็นการสะสมบุญเอาไว้

เหมือนกับไม้ต่อไม้

ชาวโซเชียลน่ะนะฮะแตกตื่นกันไปเอง
ทุกครั้งที่ท่านเทศนา

ท่านมาเทศนาเวลาที่ท่านมากรุงเทพ

ความตายมันเป็นสิ่งที่ใกล้มนุษย์มากที่สุดเลย

ไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่สำหรับ ลูกศิษย์ที่ ถูกต้อง

หลังจากที่ท่านไปแล้วไม่ต้องไปจัดงานใหญ่โตนะ

ขนาดนี้ท่านเนี่ยตัวครูบาบุญชุมเอง
อายุห้าสิบหกปีท่านอธิษฐานอยู่
ท่านอธิษฐานจะขออยู่ต่ออีกสิบปี ก็คือประมาณสักหกสิบหกนะฮะ
ตอนนั้นท่านจะอายุหกสิบหกซึ่งขนาดนี้ท่านได้สร้างวิหารปูตาน
อันเป็นศิลปะแบบปูตานไว้ที่ลานห้าสิบปี
ที่วัดพระธาตุดอนเรืองที่เมืองพงที่ประเทศเมียนมาร์เนี่ยนะฮะ
ใกล้กับเจดีแม่แสงร่าแม่แสงร่าคือแม่ของครูบาบุญชุ่มเนี่ยแหละ
ที่ได้เสียชีวิตไปแล้วโดยตอนนี้พระครูบาบุญชุ่มได้โปรดญาติโยม
ลูกศิษย์ที่เมืองปูจังหวัดเชียงตุงแล้วก็ท่านไม่ได้ประกาศว่าท่านจะละสัง
ไม่ได้มีข่าวว่าท่านจะละสังขารในตอนนี้
แต่เป็นส่วนหนึ่งของการที่เวลาที่ท่านเทศก็เหมือนกับพระทุกองค์
ก็บอกว่าให้เตรียมตัวตายได้ทุกวัน ดูจิตใช่ไหมดูจิตใช่ไหม
คนเราเนี่ยต้องให้รู้จักการเตรียมตัวตาย อืม
ท่านก็บอกไว้นะบอกว่าท่านสั่งไว้นะบอกว่าเมื่อท่านตายไปแล้วเนี่ย
ห้ามทำพิธีใดทั้งนั้นให้เก็บไว้ห้าวัน
พอตายแล้วเนี่ยให้เอาไปไว้ในเมืองพงศ์
ไม่ว่าจะตายที่ไหนห้ามเผาให้เอาใส่โกรธ
ทำจากหินพม่าเป็นหินขาวมันดา เล มันเด เล

ตายวันไหนให้เอาใส่วันนั้น
ห้ามให้พ้นเวลาเก้าโมงกลางคืน
แล้วให้เอาน้ำผึ้งป่าใส่ทั้งปาก
ระหว่างสามวันไม่ต้องปิดฝาโกรธนะครับ
บอกว่าให้เอาน้ำมันผักกาดทาทั่วร่างกาย
เมื่อครบสามวันก็ให้ปิดฝาโกรธ
ให้เก็บศพท่านเอาไว้ที่วิหารภูตานห้าวัน
เมื่อครบห้าวันแล้วให้นำไว้ใกล้เจดีแม่แสงล่า
ท่านบอกว่าแม่อยู่ไหนท่านก็อยู่ตรงนั้น
ก็คือวิหารปูตานท่านก็ได้สร้างไว้ที่เมืองพง
ถูกต้องไหมฮะที่ที่เมียนมาคือตรงท่าขี้เหล็กป่ะ
เอาง่ายเนาะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่อง
ไปตีความซะท่านจะนั่นยังยังไม่ละ
แต่เพียงแต่ว่าท่านเวลาเทศเนี่ย

ไม่ต้องเลย กิ๊กสุวัจนีเห็นไหมล่ะ คนเราเนี่ยดูสิ
พี่กิ๊กสุวจนีเป็นคนที่เตรียมตัวตายมาโดยที่แบบว่าตลอดเวลาอยู่แล้ว

ฉันก็ตกใจ คิดว่าจะหนีแล้วก็ออกกำลังกายสุดฤทธิ์เออผอมใช่ คิดว่าจะหนี

เรื่องศัลยกรรมมาเตือนกันไว้นะพวกเรา

ตอนนี้ก็คือมีกระทุงเขาเรียกว่า ถุง ใต้ตาให้มันดูน่ารัก ให้มี ใต้ตาให้มีถุงใต้ ตา

มันไม่ใช่อันนั้นมันเหี่ยวเธออันนั้นก็ฉีดเพื่อที่ให้มันตึงๆ
ไม่ใช่ เด็กวัยแรกแย้มอะไรอย่างเงี้ย แต่หมอของคุณแม่ก็ดีนะเก็บเนียนมากเลยอะ
หมอไหนไม่พี่แบบธรรมชาติ
รำคาญลำไยฉันกินน้ำลำไยดีกว่า

แพทย์ชี้ว่ารักษาหายไม่ได้ด้วยนะคะ
มีสิทธิ์ที่จะเป็นอย่างนี้ก็เป็นอย่างนี้ไปตลอดเลยนะ

ไม่สามารถที่จะไปแบบว่าจัดการที่มันเอาเข้าไปแล้วมันจะเอาออกมาเนี่ยมันจะยากมาก
เพราะมันปนไปกับเลือดของเราแล้ว
เกี่ยวกับเรื่องการผิดพลาดในการทำศัลยกรรมถุงใต้ตา
ซึ่งมันจะเหมือนถุงทำเป็นเหมือนเด็กน่ารักเล่นอย่างเงี้ยเป็นต้น
เป็นตัวอย่างหนึ่งเลยนะคะซึ่งเป็นเคสที่เสียหายจากสารแปลกปลอม
ถุงใต้ตามันก็เลยกลายเป็นก้อน
แถมนะฮะตาเกือบจะบอดเอาเข้าไปด้วยนะคะแทนที่จะแบ๊ว
แพทย์ก็บอกว่ารักษายังไงเนี่ยนะคะก็รักษาไม่หายขาดค่ะ
เพราะว่าไอ้เจ้าสารแปลกปลอมอันนี้มันที่ฉีดเข้าไปเนี่ย
ไปปนอยู่กับเลือดในบริเวณใต้ตาเรียบร้อยแล้ว
ดังนั้นเนี่ยนะแถมเนี่ยพอนานเข้ามันก็มีน้ำเหลืองออกมาด้วย
พอมันมีน้ำเหลืองออกมาเนี่ยนะตามก็จะมัว
มัวไปมัวมามีสิทธิ์บอดเลย อุ้ย

เลอร์ก็บอดได้นะเพราะมันไปอุดไอ้เส้นเลือดใหญ่

นั้นเนี่ยก่อนฉีดเนี่ยควรจะต้องศึกษาไว้ให้ดีเลยทีเดียวนะคะมัน
เป็นข้อมูลดีๆ อย่าดูแค่ว่ารีวิวแหมทำมาแล้วสวยนู่นนี่นั่นต่าง
นานาสารแปลกปลอมแบบนี้มันอันตรายมากเลยทีเดียว
นะอยากจะแบบว่าสวยปลอดภัยติดต่อมาได้ทางนี้ค่ะ
พี่ถ้าฉีดอะที่ไหนก็มีสิทธิ์บอดหมดมันอยู่ที่ปุ๊บปั๊บรับโชค
แต่ถ้าสมมุติผ่าไปเลยโอเคพี่มันปลอดภัยกว่า
แล้วเขารู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนเส้นเป็นยังไงอะไรอย่างนี้
แต่เกาหลีก็มีปัญหานะเรื่องพวกฉีด
คือจริงแล้วถ้าเขาบอกว่าฉีดอะ มันแล้วแต่ว่าฉีดมันอันตรายมากกว่าผ่านะพี่
เขาบอกอย่างเหมือนการทำจมูกหรือทำตาไปเลยกรีดไปเลยเถอะ
ไม่ไม่แต่ตอนนี้ คนที่เขากรีดดึงเนี่ยก็คือเขาไม่ต้องการให้มีใต้ตาที่เป็นถุงเลยให้มันเรียบ ไปเลย
แต่เนี่ยเขานิยมอยากให้อยากมีถุงนั้นมันกรีดแล้วทำเป็นถุงไม่ได้

ใครสักคนหนึ่งเนี่ยแล้วแบบว่าคือไปฉีดอีดอลลี่ดอลลี่กับฟิลเลอร์เนี่ยแหละ

ที่ แล้วคุณแม่เติมหมอไหน ฉันเติมหมอไทย แต่เมื่อกี้มีคนส่ง ไลน์เข้ามาเยอะนะบอกว่าเรื่องหมาบอกว่าจริงๆแล้วก็ห่อหน่อยหรือว่าใส่ อะไรก็ได้จะลากไปก็ไม่มาก ก็ใช่ ใส่กระสอบ อันนี้เรื่องของเรื่องคือไม่เรียบร้อยไงเลขอย่างหนึ่ง
ไม่ว่าจะไม่ใช่หมาหรอกเป็นสิ่งของเนี่ยแล้วไปลากอย่างเงี้ยมันถูกต้องเหรอ
เรื่องของการจราจรเนี่ยมันจะทำให้คนอื่นเขาพินาศสันตโลไหมจริง หรือเปล่าอืม
ลากของอะไรอย่างนี้ได้ยังไงนี่ถ้าเป็นเมืองนอกนี่คงจะโดนจับวินาศสันตโล
ไม่ได้ขับรถไปตลอดชีวิตเลยนะทำอะไรนี่ไม่ได้คิด
เดี๋ยวข่าวต่อไปนี่ดีกว่าเป็นสาวท้องแก่ เก่งมากเลยอะ
หลอกนายจ้างว่าแค่อ้วนปรากฏว่ายังไงรู้ไหมก็แค่อ้วนลงพุงเนี่ยแหละ
ทำงานที่สิบวันนู้นพลวดกลางร้านอาหารเลยนะ สบายใจ

เรื่องนี้ถือว่าทุกวันนี้ผู้หญิงเวลาเขาท้องกันเราดูไม่ค่อยออกว่าเขาท้องเนาะ
ถ้าเป็นทองแรกมันจะเล็กนะไม่ ดูออก

คุณฉันไม่เข้าใจไหมเกี่ยวกับเธอได้ยังไงแฟนเก่า

แฟนเก่าของคนนี้เขาไปมีสามีง่ายใหม่ง่าย
แล้วก็เวลาเขาท้องฉันก็ดูออกหมดเลย

ภูทรจังหวัดลำปางเนี่ยรับแจ้งว่า
เจ้าของร้านอาหารเฮือนสายคำที่ตำบลศพตุ๋ย

เป็นชื่อโบราณค่ะ

ตำบลท่าผาค่ะอยู่ใกล้วัดท่าน้ำปางหลวง

จังหวัด ลำปางตุ๋ยนี่เป็นคนเหนือเหมือนกันเนอะ

เพื่อขอให้เจ้าหน้าที่เนี่ยจัดเจ้าหน้าที่กูภัยเพื่ออะไรมา
เพื่อจะไปทำคลอดบุตรที่อยู่ภายในห้องน้ำร้านอาหารดังกล่าว

เจ้าเรื่องของเรื่องเนี่ย
เจ้าหน้าที่ไปถึงร้าน พบกับนางสานางสิริรัตน์เสาวภาอายุ ยี่สิบเก้า ปี
กำลังคลอดลูกอยู่ในห้องน้ำด้านหลังของร้านอาหาร

เด็กคลอดออกมาแล้วพี่เป็นทารกเพศหญิง

เจ้าหน้าที่จึงขอการช่วยเหลือว่าเฮ้ยทำยังไงต้องตัดสายสะดือเด็ก

คลอดในห้องน้ำร้านอาหาร
ก่อนที่จะนำตัวเด็กทารกเนี่ยออกจากห้องน้ำเพื่อเช็ดทำตัว ความสะอาดกินไหม
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล

สมัครทำงานได้สิบวัน

ทางร้านก็คือนางก็มาทำงานที่ร้านนี้แหละ

เป็นกรดไหลย้อนแล้วมันลงพุง

เพราะว่าถ้าสมมุติคนท้องมันจะประสิทธิภาพในการทำอาจจะไม่เต็มที่
นางก็ต้องรีบตอบเจ้าของไปสิว่า

จึงมีลักษณะคล้ายคนท้อง
จึงเจ้าของร้านก็เลยเข้าใจมาตลอดว่านางเป็นโรคกรดไหลย้อน
แล้วก็ลมมันก็จะตีขึ้นตีขึ้นมันก็จะมีพุงมีพุงมีพุง
ก็เลยทำงานอยู่ในอยู่อยู่ใกล้ครัวเรื่อยมา
จนกระทั่งพนักงานได้วิ่งมาตามแล้วบอกว่าพนักงานคนใหม่คลอดลูกแล้วค่ะ
ในห้องน้ำตกอกตกใจกันใหญ่โอ้เจ้าของร้านก็ทำอะไรก็ไม่

เอาศพเหรอ อุ้ยไม่ใช่นะ เอาไปอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเรื่องของจีนบ้างตอนนี้

ก็นี่ไง แล้ววิสาหกิจจีนเนี่ยเขาบอกว่าบริษัทเนี่ยกำลังพัฒนาโดรนที่มีศักยภาพโจมตีข้าศึก
แล้วก็สามารถหลบเลี่ยงการตรวจจับได้
ซึ่งถือเป็นการส่งสัญญาณเชิงรุกนะครับทางด้านเทคโนโลยีกลาโหมของจีน
นี่เห็นไหมล่ะนี่โดรนนี่นี่นี่โดยแบบจำลองของโดรนรุ่นดังกล่าวนะครับ
เพื่อการใช้ทั่วไปนะครับแล้วก็สำหรับภาคกลาโหม
ในสัปดาห์นี้นะครับที่เมืองจูไห่ทางตอนใต้ของประเทศนะครับ
ยาว สิบ เมตร แล้วก็มีเครื่องยนต์เดี่ยวนะครับ
ที่ขับเคลื่อนได้ความเร็วเทียบเท่ากับเครื่องบินพาณิชย์เลยทีเดียว
ขณะที่ชีเหวินนะใครว่าชีเหวินชีเหวินนะฮะเป็นผู้ออกแบบโดรนรุ่นนี้
แล้วก็ยังมีศักยภาพนะครับโจมตีเป้าหมายในกรณีที่จำเป็นได้ด้วย
อืม แค่นั้น หลบเลี่ยงการตรวจจับได้
ลำใหญ่ไม่ใช่โดรนที่เราถ่ายอย่างนี้นะ ใช่ใช่
แต่ว่าทำไมตรวจจับไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นล่ะ เขา ก็มีระบบเทคนิคของเขาพี่ด้วยความเร็วอะ
มีแบบระบบอำพรางมีอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ เป็นเหมือนกับนู่น นี่นั่น

ก็นี่ไง กูถาม คำนึงว่ามันเอาเหล็กมาจาก ไหน เออเนี่ยถามคำ หนึ่ง ดาวเขามีเหรอการถลุงเหล็กมีเหรอ ไม่แล้วก็อี โมมัว คุณแม่เสร็จ แล้ว มันก็เข้ามาในวงโคจร ก็เหล็กก็เอามาจากดาวเขาไง อ้าว ก็เรายัง มีเลย อ้าวเขา ก็ต้องมี เออเรายังมีทำไมเขาจะไม่มีอะ

นี่ไม่เห็นมีอะไรเลยอะมันอยู่ตรงไหน เราไม่รู้มันมาจาก ซี่ไหน เส้นขนาน
ขนานไง ไม่รู้จะมาจากกาแล็กซี่ไหนไง ไม่เชื่อว่ะยังไงก็ไม่เชื่อว่ะ
จริงเมื่อล่าสุดแล้วเขาตรวจจับไงเขารู้ว่าเป็นอุกาบาท
เขาก็เลยปล่อยให้ผ่านวงโคจรไปเปล่า
ปรากฏว่าพอไปถึงอีกแป๊บนึงมันก็ซ้ายขวาได้เองอะ
เขาก็เลยว่าเป็นยานที่แบบปลอมให้เหมือนอุกาบาทเพื่อมาสอดส่องคนอื่น

พี่ไอ้คำว่ามนุษย์ต่างดาวเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะ
ถ้าเกิดดาวดวงอื่นสมมติเขาไปเจอน้ำแล้วปรากฏมีพวกแพลงก์ตอนอยู่เล็กๆหรือเป็นตุ๊กตัวอะไรอย่างเงี้ย

นั่นก็เรียกว่าเป็นมนุษย์ต่างดาวแล้ว

แล้วไอ้พวกแทงต้อนนั้นมันสามารถจะสร้างเหล็กถลุงเหล็กได้เหรอ
เราไม่รู้เขาอยู่มุมไหนเหมือนโลกเราอย่างนี้

เข้าใจ ไหมพี่ใช่คุณแม่

บอกตามตรงนะเมื่อคืนนี้พี่ร้องไห้หนักมาก

พอพี่ดูแล้วโอ้โหต้องบอกว่ายอดวิวเขาสูงมากเลยทีเดียวนะ
แล้วก็พอคลิกเข้าไปดูปั๊บนะเท่านั้นแหละ เท่านั้นแหละ ทำไมอะ คลิปอะไรคลิปอะไร
ที่ทำให้คนใจแข็งอย่างพี่เนี่ยเสียน้ำ
ตาได้ จิตใจของพี่เนี่ยปกติแข็งและหยาบกระด้างเสียน้ำตาได้ โอ้ตายแล้ว ไปดู
นี่นะครับคลิปนี้นี่เ อง เ คย ได้ดู เหมือนกันนะครับนะเดี๋ยว เดี๋ยว จะบอกว่า แม่มันยอมด้วย
เป็นเรื่องราวบทสนทนาที่ดูธรรมดาบนโต๊ะทานข้าวนะครับอืม
ระหว่างแม่กับลูกชายนั่นคือน้องไอซ์
ซึ่งเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่เติบโตในยุคของเทคโนโลยีนะครับ
จึงเป็นเด็กที่รอบรู้ แล้วก็คิดว่าตัวเองนั้น ฉลาดเก่ง
รู้ไปหมดทุกอย่างและมีการมาโชว์เหนือว่าตัวเองรู้เยอะกว่าแม่
ใช่ ดังนั้นจนลืมนะฮะจนหลงลืมไปว่าการทำแบบนี้เป็นการไม่เคารพแม่ของตัวเอง
ที่ไม่ได้รอบรู้เรื่องของเทคโนโลยีหรือตามกระแสโลกไอทีได้ทัน
สุดท้ายแม่ก็สวนมาแบบตรงๆซื่อๆว่า ฉันไม่รู้อะไรเลย
ที่พูดมารู้แต่ว่า
ต้องทำงานหนัก หาเงินมาเลี้ยงแก รู้ว่าแกไม่สบายตอนไหน
รู้ว่าแกคือดวงใจของแม่ทำทุกอย่างทุกวิถีทาง
เพื่อให้ลูกอิ่มและอยู่รอดให้ได้เท่านั้น
ตรงกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทั่วประเทศเนี่ย
ความเป็นแม่เนี่ยทำทุกอย่างเพื่อลูกจริง ก็บอกได้เลยนะครับว่าโฆษณาชุดนี้
ของไทยประกันชีวิตนั้นทำออกมาได้ดีมากๆนะครับคุณผู้ชมครับ

กระตุกให้พวกเราเนี่ยตระหนักคิดตามว่า
ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปเร็วแค่ไหน
แต่ความรักก็ยังคงสิ่งที่ดูแลชีวิตได้ดีที่สุด
โดยเฉพาะความรักจากครอบครัวคนใกล้ตัว
เหมือนเช่นกับแม่ลูกคู่นี้นะครับ
นั่นก็คือการให้ความรักเพื่อดูแลชีวิตลูกอย่างดีที่สุด
นี่นะฮะ ก็สุดยอดจริงสำหรับไทยประกันชีวิต เอาละนี่

แล้วเราก็ดูไปแล้วก็กินเต่าทอง
เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้นะครับมีนักข่าวไปถามคุณ

แต่ทีนี้เมื่อวานคุณแมทเขามีการไปสัมภาษณ์
บอกว่าเรื่องนี้ไม่กระทบกับละคร

เดี๋ยวกลับมา เราไม่เห็นรู้เรื่องเลย

มาคุยถึงเรื่องราวของ น้องแมท
คือเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้

เป็นการไปสัมภาษณ์น้องน้องน้องน้องแมท

มันไม่มี ดันกลับ ดันกลับ ไม่มีผลทั้งนั้น
เชิญ หลังจากนั้นอะไรเกิดขึ้น

รื่องมีอยู่ว่า อย่างที่ทุกคนรู้ อ่า
เพราะหลังจากนั้นเขาบอกเลยว่า ไม่เกี่ยวกับเราไม่มีผลกับละค ใช่
ซึ่งเขาออกมายอมรับแล้วว่าตอนนี้ดูใจกันอยู่
การดูใจกันอยู่ก็อยากใส่แว่นเพราะมันดูเก๋เพราะการดูใจกันอยู่
ก็หมายถึงว่ามันเป็นเรื่องราวของการที่จะเริ่มต้นที่จะเป็นแฟนกัน
ใช่ปะอะเรา รู้รู้กันเสียงแอป
ให้มันแบบมีอารมณ์

ก็ตามดูกันเลยเพราะมันน่าสนใจมาก
มันเป็นละครที่ซื้อมาจากเกาหลีมันเป็นละครที่แบบว่าน่าติดตามมาก
ตอนที่เป็นละครของเกาหลีนะมีซีรีส์นะโอ้โหคนติดกันตึมทั้งโลก
ก็เลยซื้อมาแล้วมาทำนะฮะแล้วเนี่ยเขาก็ถ่ายทำนะ
ทุกอย่างต้องถ่ายทำอยู่ในสตูดิโอทั้งหมด
เพราะว่าคุณจำไว้เลยนะว่าละครของเกาหลีทั้งหมดเนี่ยไม่มี outdoor
แล้วเขาก็จะทำหมดทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะให้เหมือนว่าจึงเป็นอัลดอร์
เขาควบคุมแสงได้ควบคุมเวลาได้นู่นเนี่ยนะ ของไทยเราก็ทำอย่างนี้
ดังนั้นเนี่ยกำลังจะ on air เลยนะเนี่ยกำลังจะ on air รีบ on air เลยนะ
ก็นักข่าวก็เลยไปถามบอกว่าแมทจ๊ะ แมทก็บอกว่าค่ะ
เนี่ยมันจะมีปัญหาไหมเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะแบบว่าเอาละครออกตอนนี้เนี่ย
เพราะว่าเราอะโอ้โหเรื่องกำลังแบบว่าสุริสุดเดชเลยนะ
คนกำลังดูแล้วแบบว่ามันจะเป็นที่แบบว่า ไม่อิน
เออคนจะไม่อินเอานะเพราะว่าเราแบบว่าไปทำเรื่องราวแบบนี้
ตอบว่า ไม่มีปัญหาค่ะ ยังไงก็แล้วแต่นี่นะคะ
หลังจาก นั้นสอง ชั่ วโมงถัดมา ก็ต้องon air ละครก็ได้เลื่อนไปนะ

ออกมาบอกบอกว่าเลื่อนไปก่อนนะเออเนี่ย เป็นต้น ใช่ฮะ อืม ด้าน บันเทิงไทยรัฐ ก็รีบต่อสายไปหาคุณหน่องอรุโนชาเลยทันที สรุปเขามาเลื่อนเมื่อวานเลยเหรอ จริงเหรอ เพราะเป็นข่าวเลยเลื่อนละครเหรอ ไม่รู้เหมือน กัน
ของละครน่ะนะคะซึ่งคุณหน่องก็เปิดใจเลยว่า
ที่เลื่อนออนแอร์ละครเนี่ยนะไม่เกี่ยวกับข่าวของแมท
เนี่ยเราว่าดราม่ากันเยอะนะเป็นเพราะว่าละครเรื่อง
นี่เขาหมายถึงคุณด้วยหรือเปล่าคะเราเนี่ยดราม่ากันเยอะหรือใครคะ
หรือนู่นด้วยหรือทุกคน ไม่ฮะเราทำตามหน้าที่เราเป็น
เป็นผู้สื่อข่าวฮะเราก็ทำตามหน้าที่แต่ว่าละครเรื่องนี้นะ
แบบว่าวิ่งอยู่กลางทะเลถูกฮะ

ก็เลยจำเป็นที่จะต้องเลื่อนการถ่ายไป
มันต้องบอกว่าพร้อมที่จะ

นั้นเนี่ยเราก็จะต้องแบบว่าจัดการตัดสินใจ
แต่เขาบอกว่าข่าวนี้มันเลื่อนก่อนที่จะเป็นข่าวก่อนป่ะ
พี่หน่องเขาให้พี่ใหม่กำกับพี่ใหม่ก็คือคนที่
กับบุพเพสันนิวาสไงคือตอนนี้คนเขาแบบไปลงชื่อกันว่าให้แบน แบนแมท แบน ละครกับ บุพเพบุพเพไงแบนใคร อะแล้ว ถ่ายไปยังอะเธอ อ้าว ถ่ายไปแล้ว สิจะเสร็จอยู่แล้ว ด้วย ถ่ายไป แล้ว จะเสร็จแล้วตอนแรกตอนละครจะ on air มกรามั้ง เนี่ยตอนนี้ ข่าวเพิ่งลงเลยคุณแม่บอกว่าแบบขอแบบให้แบบเอาเอานักแสดงคนนี้ออกแล้วก็แบบจะไม่ดูละค
นี่แต่เขาไปเจอกันจริงแต่เดือนมกรานะ

เขาไปเจอกันแบบจริงเลยอะ
สงการกับแมทก็ไปเจอกันเดือนมกรานะ

ก็คือที่มีข่าวว่าแมทกิ๊กกับกึ้งนั่นแหละ

เขาเจอกันงานวันเกิดของเอมมี่

ใช่ใช่ ทองทองคุณก็ไปนี่ ฉันไปแป๊บเดี
แต่ฉันไปแป๊บแป๊บแป๊บอยู่แล้ว เธอ ฮะ ไม่ใช่ก็ฉันไปเคยเคยอยู่ อู้ ทำไมคุณคุณแม่ไปแป๊บเดียวไม่รู้เรื่องเยอะจังเลยอะคะ สาระไง

พี่มดเธอไม่รู้เหรอว่าเธอไปเจอเขา
ว่าเขาเจอกันน่ะก็วันเกิดฉันไง

ฉันน่าจะไปอยู่กับกลุ่มวัยรุ่นกับเขาบ้างเนาะเขาก็ไม่ค่อยต้อนรับฉันอยู่แล้วเธอกลุ่มวัยรุ่นน่ะ

ไปอยู่กับกีต้าสิริพิษไปอยู่กับโอภักจีราอย่างนี้กูจะไปรู้ข่าวอะไรกับเขาล่ะ
แต่พูดถึงในมุมของ โลกโซเชียลนะครับเขาก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแยะมากมาย
มีอยู่สองสามเรื่องที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้ เรื่องหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องราวของพี่หน่อง คือ

คือผมก็ไม่ได้อยากจะอ่านข่าวนี้แต่พอดีแองจี้เขาบอกให้ผมอ่านสักนิดนึง แองจี้ยังไม่ได้บอกเธอเลยนะ ฉันยังไม่เห็นแองจี้บอก ฉันขอยืนยันว่าแองจี้มันยังคุยกับฉันแองจี้มันไปบอกเธอตอนไหน อ๋อเหรอเธอไปสั่งให้เขาอ่านเหรอ อ๋อเหรอ คุณมันยังไม่มานั่งคุณ เอาไปดูภาพนี้ฮะ ไปดูภาพนี้ นี่ คือมี แองจี้เธอสั่งเหรอ
คนเนี่ยเขามีมากดสตรอเบอรี่ ให้กับทางแมท เนี่ยนะฮะ
มือพลาดเผลอไป เปล่า ไม่แต่ พี่หน่องพี่ห น่องเป็นคน กด ไลค์ทุกรูป นิ้วลั่น ใช่
พี่หน่องเป็นคนกดไลค์ทุกคน อันนี้อันนี้แกก็กดของแกไปเรื่อยนั่นแหละ

พอปรากฏว่าเขากำลังไลฟ์อย่างเงี้ย
เหมือนคนก็ดูเยอะพี่หน่องอาจจะดูความเคลื่อนไหวดูข่าวดูอะไรอย่างนี้

แล้วก็ภายในหนึ่งนาทีเขากดออกถอนออก

คุณเป็นไหมอะผมเป็นเนี่ยสมมติผมกดไปอย่างเงี้ยผมไปดูอย่างเงี้ยอะ

ผมผมคุณไปปูปายาผมก็เข้าไปดูคอมเมนต์

ชาวเน็ตเก่ง มากอย่าพลาดชีวิตนี้อย่าพลาด มนุษย์ ใช่ นะฮะ
คนก็เลยประเด็นว่าเอ้าอยู่ที่พี่หน่องมากดสตรอเบอรี่ได้ยังไงภาค

ดังจริง รูปนี้เป็นรูปในงานแต่งงานของคุณป๋อคุณเอ๋
คุณแอฟกับคุณสงกรานต์ไปงานแล้วปรากฏว่าดูข้างหลังสิฮะ นั่น นะครับ เอาไม่ใช่แต่งงานแอปสงกรานต์
ไม่ใช่ อันนี้เป็นงานแต่งงานของป๋อกับเอ๋ ใช่อ๋อเหรอ
แล้ว แอฟกับ สงกรานต์เนี่ยเขา ไปร่วมงานแล้วข้างหลังเนี่ยก็คือเป็นน้องแมททีมงานวัดทีมงานวัด
เนี่ยนะฮะ เขาเลยบอกว่าวันนี้ที่รอคอยนะคนเขาลงกันอย่างนี้นะเธอ
ซอมเบิงอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขา เนี่ย คุณแม่ หนีบสิ ดอก โปกของ นะ ต้องร้องอย่างนี้
ซอมเบิงอยู่เด้อถ้าหากว่า เธอ นั้นเลิกกันกับเขาอย่างเงี้ยคุณแม่ นี่ ทำไมวะ

คือน้องเขาจะแบบว่ารักผู้ชายคนนั้นมาก แปลว่า
รักผู้ชายคนนั้นก็ซอมเบิงคือแอบมองอยู่ นะจ๊ะ คือแอบมองอยู่นะ
ถ้าหากวันใดเธอเลิกกับเขาจะเข้าไปแทน อ๋อ
ใครฉันอยากจะเห็นคนหน้าคนที่ไปขุดรูปมาได้
ใครวะ ฉันอยากจะรู้จักกับเขาจังเลยอะ

เอออะไรนั่นแหละคือท่านถามคำหนึ่งนะ

เล่นเนี่ยเอามาซีนต่อซีนประกบกันปึ๊กตึ๊กตึ๊กตึ๊ก เป็นช็อตต่อช็อตเลยอะ เหมือนเป็นเป็นซีนเป็น ซีนเดียวกันไปเลยอะก็ ฉันถึงพูดว่าไงรู้ไหมทำให้รู้ว่าไงรู้ไหมนี่แล้ว แล้วทำไปจนถึงนะตั้งแต่เริ่มวันแร
กที่แอฟกับสงการเนี่ยเจอกันได้เพราะอะไรแล้วก็

แอปทีอันที่โอ้โหรักกันจะตายไปจนถึง

โอ้โห จนไปถึงวันเลิกลากันเนี่ย

ถาม เห็นไหมเขาบอกมือพี่หน่องเนี่ยลั่น

มันร่อนได้ แต่คนก็จับเป็นประเด็นไง เออ
ฉันอยากจะให้ทุกคนไปปฏิบัติธรรม

เพื่อจะได้ลดละไอ้สิ่งที่มันแบบว่า
เป็นเรื่อง ของ ไปพี่ ม้าเดี๋ยวเอาปลาหมึกเต่าทองให้พี่ม้ากินหน่อยไป แม่
เท่านั้นไม่จบ มันมีรูปนี้หลุดออกมาอีกไปดูรูปนี้ อะไร มีรูปอีกเหรอ
ขวาก็คุณหมิวกับคุณก้อง กลาง เลิกหมดใช่ไหม นี่ไงทุกอย่างไม่จีรัง เราสมควรปฏิบัติธรรมมากทุกอย่างก็ไม่จีรังเลยจริงๆจะบอกให้แม้แต่หนุ่มเธอก็ต้องระวังไว้นะ เรื่องแบบ จบปฏิบัติธรรมอีกไหม นี่อันนี้ก็หลุดออกมา อีกแล้ว อ้าว
เอาปลาหมึกเต่าทองมาให้พี่ม้ากินหน่อยไป เร็ว แกอยากเคี้ยวอะไรแล้วไป ไป กิน เอ็กทีนดีกว่า นี่ดูสิ
นี่ ปฏิบัติธรรมแล้วเหรอ จริงไม่เธอดูสิทุกอย่างมันแบบเป็นยังไงล่ะ
แล้วเนี่ยนะฉันนะทำรายการเนี่ยที่มีวาไรตี้ในการสัมภาษณ์คน
ปีนี้ฉันสัมภาษณ์คู่นี้ กำลังจะเริ่มเป็นความรัก
ปีต่อไป แต่งงาน ปีต่อไปสามแซ่บเอาลูกมาปี ต่อไป ตัวผัว ไปกับมามาสัมภาษณ์กับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง สามแซ่บเหรอ เออ เลิก
ใครวะ ปีต่อไป ทุกคนเลยเกือบทุกคู่เลย ใครวะ
เออเกือบทุกคู่เลยเนี่ยล่าสุดก็สัมภาษณ์กับกับผู้ชาย คนหนึ่งที่อยู่ในภาพเมื่อกี้

มีลูก เธอดูสิคือทุกอย่างมันแบบ ชาคิดชาคิด

การ นี่ หมดแล้ว

บริษัทโฆษณาฉันรู้จัก

โถ่เอ้ยฉันน่ะสี่แผ่นดิน

ขอดูท้องหน่อยได้ไหม แม่งขน
โอเคค่ะ เชิญค่ะ เต็มไปหมด

กะลานะครับคดีร้องเพลงยามเจ้าตัวปฏิเสธขอให้การในชั้นศาล
คือหนุ่มกะลาหรือว่านายพระสินแสงสุวรรณก็ถูกตำรวจกว่า สิบ นายเนี่ยเข้าจับกลุ่มนะครับ
ที่ร้านอลาดิน ที่ซอย หนีบเสียง
รามอินทราสิบสี่ นางเอาเพลงไปร้องใช่ไหมพี่
นี่นี่ใช่เอาเพลงไปร้องแล้วชื่อยาม
ทั้งไม่ว่าจะเป็นในจังหวัดกะบี่แล้วก็จังหวัดอื่นอีกสี่สิบสี่แห่งนะ
อ๋อไปร้องเพลงนี้ คือนางไปเนี่ยก็นางก็เอาเพลงยามเนี่ยไปร้อง
ปรากฏว่าถูกหมายเรียกสามครั้งแล้วก็ไม่ไปรายงานตัวเขาออกหมายจับ
พอออกหมายจับเสร็จตำรวจเขาก็ไปนั่งซุ่มๆดูอยู่
ปรากฏไปขึ้นไปร้องเพลงเขาก็จะล็อกเลย
พอล็อกเสร็จก็ส่งกลับไปนู่นกระบี่เพราะเรื่องมันอยู่ที่กระบี่
รวบตึงเลยเหรอ รวบตึงสิส่งไปกระบี่เลยนะฮะ
หลังสอบปากคำนะครับเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการนำตัวหนุ่มกะลาเนี่ยส่งอัยการที่จังหวัดกระบี่
ต่อมาทางอายการนะครับทำเอกสารประกอบสำนวนสั่งฟ้องต่อศาลจังหวัดกระบี่
แล้วก็นำตัวผู้ต้องหาเนี่ยส่งฝากขังศาลโดยผู้จัดการส่วนตัวได้มีการนำหลักทรัพย์นะครับ
เป็นเงินสดเนี่ยยื่นประกันตัวในชั้นศาลด้วย

ในส่วนของสภ.เมืองกระบี่เป็นคดีที่ห้าในสี่สิบสี่คดีที่ถูกแจ้งความ
โดยเจ้าทุกข์เรียกค่าลิขสิทธิ์คดีละ ห้าแสน บาท

เบื้องต้นในชั้นสอบสวนนะ ครับหนุ่ม กะลาให้การปฏิเสธ กี่ ล้านเนี่ย
แล้วก็ขอต่อสู้ในชั้นศาลต่อไปนะครับ
หนุ่มกะลาปฏิเสธที่ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว

พร้อมยกมือไหว้ขอบคุณแฟนคลับที่คอยให้กำลังใจด้วย

เจ็ดวิอะเจ็ดวิไปป่ะ เจ็ดคำเจ็ดคำ ไม่เป็นไร
ประจักษ์ชัยก็ ให้ แล้วเมื่อ กี้เมื่อ กี้เกิน เปล่า แต่ แต่อย่าง นี้ถ้าเกิดเราเราขึ้นเครดิตเราเป็นการนำเสน

แต่ทีเนี้ยไอ้เรื่องนี้มันมันมันมัน

คือเพลงยามเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นของ

บัค ก็คือเป็นบริษัทลูกแกรมมี่

หนุ่มกะลาเนี่ยเขาก็เลยไปเอาเพลงนี้มาร้องด้วยเขาว่าอย่างนั้น

เพราะมันก็แกมมี่เหมือนกันหมดป่ะ ก็ไม่รู้ก็แบบ

สัญญาอยู่ในแกรม มี่ใช่ไหม หนุ่มกะลายังอยู่แกรมมี่อยู่นะ

เขาบอกว่าไอ้เพลงนี้ยามเนี่ยมันอยู่

ฉันรู้แล้วเหมือนกับเพลงเสกโลโซอย่างนี้
เวลาเพลงเนี่ยเสกโลโซเป็นคนแต่งหมด
ก็ล้อมเข้าไปเลยเต็มที่เลย อันนี้ถ้าเรามี

ศิลปินได้เงินพี่คนแต่งเพลง
คนทำเพลงทั้งหมดเนี่ยมันก็จะสิ้นปีก็จะได้เงินหมดเลย

ช่วงหน้านะครับตอนนี้ในวงการบันเทิงมีสองข่าวที่ฮอตสุด

นะฮะคือหนึ่งเนี่ยคือเรื่องของน้องแมทสงกรานต์

เขาบอกว่าหมด passion หมด passion

เมื่อวานเป็นอีกหนึ่งกระแสสำหรับโอ๊ตปราโมท
ปิดฉากความรัก สิบเอ็ด ปีของเขานะฮะ ครับ
สำหรับนักร้องหนุ่มอารมณ์ดีโอ๊ตปราโมทประธานเนี่ย
กับแฟนสาวนอกวงการต้องยอมรับปีสองปีที่ผ่านมาเป็นปีของเขาจริงๆ
บัตรคอนเสิร์ตเท่าที่ทำคอนเสิร์ตแบบแป๊บเดียวก็หมด

ทำไม ที่ไปสัมภาษณ์มาในรายการ อ่า

เมื่อฝ่ายสาวเนี่ยออกมาเผยถึงสาเหตุของการเลิกกันว่าไม่จีรังจริง
ทำเอาฝ่ายชายถูกกระแสวิภาควิจารณ์หนักจริง
คือผู้หญิงเป็นคนออกมาพูดมาโพสต์ผ่านไอจี
งานนี้นะฮะหนึ่งสาวที่ถูกโยงว่าเป็นมือที่สาม
ที่ทำให้รักของสิบเอ็ดปีของโอ๊ตแล้วก็สาวกิ้นนะฮะ

ชยาชยานิดเนี่ยนางแบบสาวดีกรีรองอันดับสอง
นางสาวเชียงใหม่เนี่ยงานนี้ ร้องจนเธอนั้น
ชายารู้จักพี่โอ๊ตจริงแต่ในฐานะพี่และก็น้องเพื่อนเพื่อน
ร่วมงานเท่านั้นด้วยความบริสุทธิ์ใจ
ไม่มีอะไรเกินกว่าพี่น้องที่ชายาต้องออกมาพูด
ต้องการปกป้องตัวเองเท่านั้นเพราะตอนนี้ชายาก็โดนกระแสชาวเน็ต
หรือคนอื่นที่ไม่รู้จักเนี่ยมาต่อว่าชายากับพี่โอ๊ต
ซึ่งชายาคิดว่ามันไม่แฟร์ถ้าเราจะไม่พูดอะไรเลย
และนี่เป็นการพูดของชายาเพียงครั้งเดียว
ชายารู้จักพี่โอ๊ตมานานและเป็นพี่น้องกัน
คือเมื่อวานนี้เป็นกระแสดังเหลือเกินว่า
สวยเออนางรวยเลยแหละนะนางรวย นะชายานะ
แต่ตอนนี้ก็คือมีอีกหลายตัวละครโผล่ขึ้นมา
คนนี้ก็บอกว่าคนนี้ใช่ไม่ใช่คนนี้เป็นอีกคนนึง
เขาบอกว่าดังแล้วเปลี่ยนไปบ้าง อะไรอย่างนี้ มีแต่ ก็แบบว่ามีอีกคนที่ถูกพาดพิงถึงอาจจะเป็นแบบอะมีพิธีกรคนหนึ่งที่ถูกพาดพิงถึงด้วย โอ้พูดไม่ได้คุณแม่ ไม่แต่แบบว่าแบบคือเขาสังเกตจากการที่พี่โอ๊ตเนี่ยชอบไปกดไลค์ของใครทำไมไปกดไลค์คนนี้บ่อยจังเลย อะไรอย่างเงี้ยใคร มาหรือเปล่า คงไม่ใช่ฉันแล้วแหละฉันน่ะปลงหมดละ จริงระหว่างอืม เรื่องแบบเนี้ ย อ๋อมันไม่ มันไม่ใช่อยู่แล้ว เหรอ โอ้ เอา โอ เคเวลา
ไม่ไหวละอะไรกันก็ไม่รู้ กลับมาพบกับข่าวใส่ไข่ใหม่พรุ่งนี้นะฮะหลังเคารพธงชาติไทยรัฐ